ติดตามกันในช่วงตลอดกิน
นี่ เมนูข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบมากมายแบบนี้
น่ากินน่าทานสุดไปเลย
เป็ดตัวโตอย่างนี้แขวนไว้แบบนี้เต็มตู้
เชื่อไหมคะว่าขายหมดนะคะ

ขายอยู่ที่ริมฟุตบาทถนนรื่นรม
เขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ

วันหนึ่งเนี่ยมีเป็ดกว่ายี่สิบตัวนะคะ
ห้อยโชว์ลูกค้าแบบนี้ค่ะ
แล้วบอกเลยว่าเป็นเป็ดที่ผ่านการคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะ
แล้วก็นำมาหมักด้วยสูตรเด็ดของทางร้าน
ทำให้เป็ดนี้มีหนังกรอบเนื้อนุ่มแน่นรสชาติดีค่ะ
พอทานกับน้ำราดและซอสพริกเนี่ยโอ้โหเข้ากัน
หรือบางคนชอบทานเป็ดเปล่าก็ได้

ส่วนถ้าใครอยากจะทานเนี่ยเขาก็ขายจานหนึ่งห้าสิบบาท
พิเศษเพิ่มไปอีกเป็นหกสิบบาทนะคะ
แล้วนอกจากเมนูเป็ดแล้วนะคะคุณ

หมูกรอบที่นี่เขาก็ทำเองค่ะ
แบบอารมณ์กรอบนอกนิ่มใน
หรือข้าวหมูแดงก็เนื้อเน้นเลยนะคะเรียกว่าเคี้ยวเข้าไปกัดเข้าไปโอ้โหละลายในปาก

เลือกไม่ถูกก็เอาเป็นแบบรวมนะ

ไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบหมูแดงหน้าเป็ดก็รวมกันได้เลยนะ

พี่จำเนียนนำแถ่งอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของร้านเนี่ยเมื่อก่อนนะ

ก็เลยได้เรียนรู้สูตรการทำข้าวหน้าเป็ดมา
แต่จากนั้นเนี่ยก็ลาออกจากงานมาเปิดร้านเองค่ะ
ก็มาเปิดเป็นร้านรถเข็นข้างทางขายมาแบบนี้กว่า ยี่สิบ ปี
แล้วก็ขายดีขายหมดทุกวันนะคะ

เพราะว่าพี่จำเนียนเนี่ยเขาเปิดทุกวันค่ะ

คนทำงานก็ทานแล้วก็อิ่มอร่อยอยู่ท้อง
ราคาย่อมเยาว์แถมให้เยอะ

เผื่อใครอยากจะสั่งล่วงหน้าไปถึง

หมายเลข ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า สาม แปด สาม ค่ะ

ธรรมดาจานละห้าสิบพิเศษ

ก็เอาต่างกันแค่สิบบาทเอง

ตีตัวเองเหนื่อยแล้วตีตัวเองเถอะ